ที่ลบบุรีนะฮะตกลงตอนนี้ก็ชัดเจนแล้ว
เมื่อวานนี้นะครับที่เด็กชายวัยหกขวบจมสระน้ำเสียชีวิต
ตอนที่ไปตกปลาไปเล่นที่สระน้ำกับเพื่อนนะ
ไปกับเพื่อนแล้วก็พี่ชายค่ะแล้วเมื่อวานเด็กบอกว่าโอ้โห
เนี่ยลุงแตเนี่ยนะเป็นลุงที่แบบโอ้โหแกจะเหมาบ่อยอยู่แถวเนี้ย
มาถึงมาบีบคอมากระชากโยนลงน้ำจนเสียชีวิตเลยเนี่ย
คือสรุปน้องโกหกนะฮะ ใช่ค่ะคือเจอลุงแตตั้งแต่เมื่อวาน
ที่เรานำเสนอข่าวไปแกก็ปฏิเสธตั้งแต่เมื่อวาน
บอกไม่รู้เรื่องเลย ใช่ แกบอกแกไม่รู้เรื่องเลย
บอกมีพยานยืนยันแหล่งที่อยู่ได้นะแกนั่งดื่มอยู่ อ่าไป
ไปมาวันนี้เนี่ยคือน้องคงจะกลัวผู้ใหญ่ว่า ค่ะ
มาเล่นน้ำกันแล้วก็มีน้องเนี่ยตกน้ำไปคนนึง
เสียชีวิตช่วยไม่ทัน ก็เลยไปบอกว่า มีลุงเนี่ย
แตเนี่ยมาทำร้ายจนเสียชีวิตนี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ
ท่านผู้ชมครับสพเมืองลบบุรีหลังได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ไปตรวจสอบนะฮะเป็นสระน้ำในเขตเทศบาลเมืองเขาสามยอด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี เด็กชายวัยหกขวบชื่อน้องอ้วน
จมน้ำเสียชีวิต ตอนนั้นต้องไปงมกันขึ้นมา
ก็พยายามปั๊มหัวใจแล้วนะฮะแต่ช่วยไม่ทันจริง
คุณแม่มาถึงที่เกิดเหตุก็ร้องไห้นะครับขณะเดียวกันนะครับ
มีพี่ชายของน้องอ้วน นะชื่อน้องเออายุเจ็ดขวบนะ
แล้วก็อีกคนนึงสมมุติชื่อน้องบีก็แล้วกันนะ
เด็กชายบีอายุห้าขวบนี่เป็นเพื่อนรุ่นน้อง ค่ะ
ที่มาเล่นน้ำพร้อมกันเข้ามากันสามคนเมื่อวานนี้หลังเลิกเรียนตอนเย็นนะ
ขอแม่มาเล่นที่ริมสะน้ำปกติจะมาเล่นกันแถวนี้
มาตกปงตกปลานะฮะ เด็กเนี่ยอ้างว่ากำลังเล่นกันอยู่ที่สระน้ำ
ลุงแตลุงแตแกเป็นชายขี้เมาอายุสี่สิบเก้า
จะอยู่แถวนี้เป็นประจำมีบ้านอยู่แถวใกล้สระน้ำ
เด็กอ้างว่าเดินเข้ามาเนี่ยมาถึงเนี่ย
ลากอ้วนเนี่ยลงไปในน้ำใช้มือบีบคอแล้วกดลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตา
แล้วปล่อยให้เด็กชายอ้วนเนี่ยจมน้ำไปเลย แล้วก็ขู่น้องอีกสองคนที่อยู่ข้างบนบอก
ถ้าใครไปบอกเนี่ยนะหรือใครมาถามเนี่ยนะยังไงเนี่ยให้บอกว่า พวกเด็กนี่แหละ
เป็นคนทำให้อ้วนเนี่ยจมน้ำเอง ขู่เด็กอะไรประมาณอย่างเนี้ย
บอกถ้าถ้าไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวจะโดนด้วย สุดท้ายเนี่ยเด็กอ้างว่าถูกตบหัวไปอีกทีหนึ่ง
ก็เลยพากันเดินหนีทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็มาบอกผู้ใหญ่
เขาก็มาดูกันเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ เจอน้องอ้วนจมน้ำเสียชีวิตจริงนะฮะ
แม่ของน้องอ้วนมาถึงเนี่ย นั่งร้องไห้
นี่คุณแม่นะฮะข้างศพลูกชายก็แน่นอนแล้วครับ
คุณแม่บอกมันรับไม่ได้จริงนะ
ที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ดีมาเสียลูก
ด้วยเหตุการณ์แบบนี้ หลังเกิดเหตุแค่ชั่วโมงเดียวครับ
ตำรวจก็ตามไปเจอตัวในแตนะฮะหรือว่าลุงแตที่เด็กบอก
นะตำรวจพาตัวมาโรงพักมาสอบปากคำนะแกบอกแกไม่รู้เรื่อง
เอในร่างกายของน้องอ้วนนะฮะ แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปนะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงแตเมื่อวานนี้หน่อยนะครับ

จะเชื่อเด็กหรือจะเชื่อลุงแต

ด้วยความที่แกเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้า
เป็นคนขี้เมาในพื้นที่ด้วย
คนก็เลยเอ๊ะลุงใช่ลุงหรือเปล่า

ดูหน้าแบบหน้าเสียมันไม่เหมือนแบบ
ฆาตกรที่ปกปิดความผิดอะไรอย่างนั้นใช่ไหม

พันตำรวจเอกรักษักเมฆจินดาภูมิกับการสพเมืองลบบุรี
บอกว่าหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่นะมีสหวิชาชีพด้วย
มาสอบถามเด็กชายทั้งสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ทีแรกเด็กก็ให้การสับสนวกวน
แล้วสุดท้ายนะ หลังจากที่เริ่มสับสนเกี่ยวกับสภาพของ น้องอ้วน
ที่มีความขัดแย้งกับการถูกบีบคอถูกกดน้ำอะไรพวกนี้
เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเด็กจะพลัดจมน้ำเสียชีวิตกันเองเนี่ย
ถามไปถามมาเด็กก็ยอมรับว่า กุเรื่องขึ้นมา
ตามรายงานข่าวของทางตำรวจบอกว่าจริงแยกสอบปากคำค่ะพี่อุ๋ย
ก็จะมีสหวิชาชีพมีอะไรมาคุยกับเด็กด้วยความที่ยังเป็นเด็กนะคะ
คือต้องจับแยกสอบแล้วกลายเป็นว่าน้องบีที่อายุน้อยอะค่ะ ครับ
เฉลยกับตำรวจยอมรับกับตำรวจว่าน้องอ้วนจมไปเองเล่นน้ำแล้วจมไปเอง
เพราะน้องเอเนี่ยเป็นพี่ชายน้องอ้วนที่เสียชีวิตก็เหมือนกับกังวล
ค่ะกลัวคุณแม่จะดุคุณแม่เคยเตือนแล้วว่าห้ามไปเล่นน้ำตรงนี้
พาน้องมาเล่นน้ำแล้วก็น้องจมน้ำอย่างนี้ช่วยกันไม่ทันนะฮะ
เดี๋ยวจะมีภาพในกล้องวงจรปิดให้ดูนะครับแต่เอาเป็นว่าสรุปเด็กบอกว่า
กลัวความผิดก็เลยโยนให้ลุงแตไปเลย
ท่านผู้ชมครับแม่ของน้องอ้วนนะซึ่งก็คือแม่ของน้องเอด้วยเด็กชายวัยเจ็ดขวบที่อยู่กับน้องชาย
ก็ยอมรับนะครับว่าเรื่องที่ว่าลุงแตทำร้ายลูกชายจนเสียชีวิตจับกดน้ำจนเสียชีวิตเนี่ยไม่เป็นความจริง
ถามไปถามมาลูกชายก็ยอมรับว่าโกหกเพราะกลัวถูกลงโทษก็เลยกุเรื่องขึ้นมา
ความจริงแล้วเนี่ยก็คือน้องอ้วนเนี่ยลื่นแล้วก็จมลงไปในน้ำ
ตอนนี้เนี่ยก็รอการจัดการเรื่องงานศพของลูกชายแล้วเดี๋ยวแม่บอกว่าจะไปขอโทษลุงแตนะฮะ ที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด

เชื่อลูกไหม ไม่เชื่อใช่ไหมว่า ก็พูดแบบนี้คนนี้ก็พูดแล้วหนูเลยว่าไม่อยากอะไรไม่อยากเอาเรื่องแล้วอะ แต่ความเป็นไปได้อย่างอย่างที่น้องพูดกับพี่เมื่อกี้นี่ว่าน้องอาจจะตกน้ำ
ล่าสุดวันนี้นะครับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปที่สระน้ำที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตรงนี้นะฮะได้เจอกับญาติของลุงแตด้วยบ้านอยู่ติดสระน้ำนี่แหละ
พาเรามาดูพื้นที่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ

หลายสิบเมตรนะเกือบยี่สิบเมตรนะความลึกนะ
แต่บางจุดตื้นก็มีนะบางจุดก็แบบลึกจมลงไปเลย
เราเห็นรอยลักษณะเหมือนรอยลื่นด้วยนะครับ
คาดว่าอาจจะเป็นจุดที่น้องอ้วนเนี่ยลื่นถลายตกลงไปในสระน้ำก็ได้
ทำร้ายน้องอ้วนนะจับกดน้ำบีบคอจนเสียชีวิตเนี่ย

ซึ่งเราก็ได้ข้อมูลนะครับว่า
สระน้ำแห่งนี้ก่อนหน้านี้มีคนจมน้ำเสียชีวิตมาแล้วก่อนมาก่อนแล้วนะฮะหนึ่งศพนะฮะ
ซึ่งก็คือพี่ชายของลุงแตนั่นเองค่ะน้องอ้วนนี่เป็นศพที่สอง
พี่ชายลุงแตนนี่คือเมาเมาแล้วก็เหมือนกับจมลงไปในน้ำแล้วก็จมหายเสียชีวิตไปเลย
คุณแซคนัทวินได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
นี่เป็นหลักฐานสำคัญอีกอย่างหนึ่งว่าลุงแตแกไม่ได้ทำ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีเมื่อวานนี้
นี่ฮะอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดหน้าบ้านตรงนี้จะมีเสียงนะได้ยินเสียงเด็กสามคนเนี่ย
เหมือนเล่นน้ำกันอยู่ อ่าสระน้ำอยู่ใกล้ใกล้บ้านตรงนี้นี่เอง
ดูเสียงสนุกสนานเชียร์หัวเราะกันเลยนะฮะหลังเลิกเรียนมาเล่นน้ำกัน
สักพักนึงนะอันนี้สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับห่างไปสี่นาทีเนี่ย
นาฬิกาสิบแปดนาทีจะมีเด็กเสียงเด็กตะโกนแล้วจะเรียกอ้วนอ้วน

ใช่ค่ะคือมิวได้ฟังแบบเต็มจริงมันยาวกว่านี้นะคะ
มันไม่เห็นภาพได้ยินแต่เสียงมันสะเทือนใจมากคือ

มันเริ่มจากความสนุกของเด็กเสียงหัวเราะในการเล่นน้ำ

คือเสียงเด็กร้องไห้ที่พยายามจะช่วยอ้วนกันนะคะ

แล้วเดี๋ยวสักพักจะมีผู้หญิงออกมาจากประตูคนนึงใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะเดินออกมา
เราก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ได้มีเสียงเรื่องราวเกี่ยวกับลุงแต

นี่แหละฮะช่วงเวลาเกิดเหตุ
แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กก็คงจะสติแตกกัน

มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนที่น้องทั้งสามคนจะไปที่สระน้ำนะฮะ
ตอนเกิดเหตุในสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที
อันนี้เป็นสิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที

ขวบหกขวบเจ็ดขวบเนี่ยเดินไปด้วยกันนะ
ยังแวะดูต้นกล้วยข้างทางอยู่เลย

มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ

น้องอ้วนเขาจมน้ำแล้วเพื่อนตะโกนกัน

เพราะน้องอ้วนเนี่ยจมน้ำไปแล้ว

กับน้องอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนกัน

ถ้าซื้อเสื้อชูชีพให้น้องนะ

มีเรียกเพื่อนที่เดินผ่านแถวนั้นบอกมีเรื่องสำคัญจะบอก นี่เห็นไหมฮะ

มันคือความเป็นเด็กอะค่ะพี่อุ๋ยความความเป็นเด็กอะ
แล้วคิดอีกภาพหนึ่งก็คือตอนนี้น้องอ้วนอยู่ในสระน้ำ

ถ้าเด็กเขาลงไปช่วยกันเองมันก็อาจจะเป็นความสูญเสียมากกว่านี้ก็ได้
แต่การแก้ปัญหาของน้องแบบนี้ถามว่าถูกไหมมันก็ไม่ถูกนั่นแหละ
แต่ก็ด้วยความแค่ห้าขวบเจ็ดขวบ
แล้วก็เลยเดินไปบอกผู้ใหญ่ ให้มาช่วยอ้วนหน่อย
ไปไปมามาเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ว่าผู้ใหญ่อาจจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับอ้วน
ก็บอกเนี่ยลุงตรงลุงแตบีบคงบีบคอจับกดน้ำ
ใช่ค่ะพอถามว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งแรกเลยที่เด็กตอบกับผู้ใหญ่
ว่าลุงแต่พูดพาดพิงเป็นลุงแต่เลยค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็คือพี่ชายของน้องอ้วน
ก็เลยกลัวอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับระยะทางจากบ้านของน้องอ้วนไปสระน้ำเนี่ย
ระยะทางเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
แต่ก็ใช้เวลาเดินไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะ
ก็ถือว่าไม่ได้ไกลมากนะเด็กเด็กเขาว่างทีไรเนี่ย
จะชวนไปเล่นที่สระน้ำตรงนี้ไปตกลงตกปลากันด้วยนะครับ
เรายังมีหลักฐานอีกอันนึงนะ
เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าลุงแตแกบริสุทธิ์จริง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดร้านสะดวกซื้อ

นี่ทำลูกศรเอาไว้เห็นลุงแตไหมฮะ
ลุงแตแกเดินมาจากการทำงานรับจ้างทำสวน
แล้วไปนั่งดื่มเหล้าอยู่
แล้วก็อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนอีกเลย ค่ะ
ทางร้านก็ยืนยันว่าแกนั่งดื่มอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้ไปไหนจริงจริง คือถ้ามีภาพแกเดินไปเนี่ย
ก็ต้องผ่านเมื่อกี้ที่เด็กเขาเดินไปเดินกลับกันอยู่นั่นแหละ ใช่ค่ะ
นี่ฮะแกไปรับจ้างทำสวนเสร็จแกมาซื้อเหล้านั่งดื่มเหล้าอยู่แถวนี้
แล้วก็ตำรวจก็มาตามเจอไง ค่ะ อ่าตำรวจตามเจอตำรวจก็พาไปโรงพัก
ไปสอบปากคำไปเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ อะวันนี้ก็ชัดเจนแล้ว
ล่าสุดวันนี้คุณแซคนัทวิน ไปหาลุงแตนะครับ
นี่ ลุงแตเพิ่งไปเก็บสายบัวมา อ่า มีคนที่มาให้กำลังใจลุงแตกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ ค่ะ
แตบอกว่าเมื่อวานเนี่ยรับจ้างทำสวนเสร็จก็มานั่งดื่มเหล้าเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าตรงนี้นี่แหละนะสักพักตำรวจมาหาบอกไปคุยกันหน่อย
ลุงบอก กลัวเลยตอนนั้นยังบอกตำรวจเลยบอกอย่าทำอะไรผมนะ
แล้วตำรวจก็เอาลุงไปสอบปากคำ พอความจริงปรากฏออกมาลุงแตบอกโล่งมาก
ที่สำคัญเด็กสามคนนี้เนี่ยลุงแตบอกเจอบ่อยเขาไปเล่นที่สระน้ำที่เกิดเหตุกันบ่อย
ยังเคยเตือนเลยบอกให้ระวังตกน้ำนะ สุดท้ายเนี่ยมันมีเรื่องเกิดขึ้นจริง
ริง นี่นะฮะลุงแต สักพักเดียวฮะนี่คุณแซคนัทวินคุยกับลุงแตอยู่
ลุงของน้องอ้วนที่เสียชีวิตแล้วก็น้องเอพี่ชายน้องอ้วน นี่มาหาลุงแต
มาเป็นตัวแทนครอบครัวมาขอโทษลุงแตก่อน เพราะคุณแม่ของน้องอ้วนบอกเดี๋ยวให้เสร็จ ค่ะ
งานศพลูกชายก่อน เดี๋ยวค่อยมาขอโทษลุงแต่ นี่ ลุงแกมาบอกโอ้โหคือคือความจริงเนี่ย ค่ะ
ก็ไม่เชื่ออยู่แล้วแหละ ว่าลุงแตเนี่ยจะไปบีบคอกดน้ำเด็กจนแบบเสียชีวิต
แต่ทีนี้ พอหลานมาบอก มีเด็กสองคนบอกมันก็อดคิดไม่ได้ไง
เอาเป็นว่าความจริงปรากฏแล้วก็ต้องมาขอโทษกัน
เขาเมาก็จริงเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครมีแต่เขาขี้เมาแค่นั้นแหละแต่เขาแต่เขาเมาจริง
แต่เขาไม่เคยมีเรื่องกับใครคนนี้นะ เข้าใจกันแล้วเนาะ อ่าเข้าใจ
ลุงแตแกก็โล่งอะนะวันนี้นะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้สีหน้าแววตานี่แบบโอ้โห
แววตาแบบกังวลใช่นี่แกก็คงโล่งมากแล้วแหละ
พ้นมนทินมาได้นี่ลุงแตบอกโอ้โหนี่เหมือนผมเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยนะ
นอกจากสายบัวแล้วนี่ หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้กับคุณแซคนัทวินเลย
เผื่อจะโชคดีเหมือนลุงบ้าง นี่ถ้าถูกรางวัลขึ้นมานี่แซ็คต้องกลับไปหาลุงแตเขานะ ค่ะ
ต้องแบ่งลุงแกด้วยนะ แล้วเลขอะไรก็ไม่บอกเนี่ย จะได้ไปตามบ้าง นี่วันนี้ลุงแตร้องเพลงโชว์เลยนะ
อันนี้นี่หยุดภาพไว้หน่อยเผื่อท่านผู้ชมจะได้ดูกันด้วย
ลุงแตหยิบให้กับแซคนัทวิน เก้าแปดสองศูนย์หนึ่งหก สองใบ มาแบ่งพี่สักใบได้ไหมแซค เผื่อน้องแซคเราถูก

เอาฟังลุงแตโชว์เพลงหน่อยนะฮะ
ดีใจที่ว่าช่างป๊ามาขอโทษผม ผมยังบอกกับนักข่าวมาก่อนด้วย
ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องขอโทษผมก็ไม่เป็นไร
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นนี่แหละเว้ย
รุ่นลูกผมนะครับเด็กๆอย่างนั้น นี่ก็โตแล้ว
ผมก็เล่นแบบลูกแบบหลาน
เชื่อแล้วว่าแกโล่งจริง ทั้งร้องเพลงทั้งอะไร
ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นเลยนะ
โอ้โหนี่ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็มุมของคนที่เขาก็ โล่งใจไปอะเนาะ
แต่มุมหนึ่งก็คือเรื่องของศพของน้องอ้วนนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนนะฮะ

ทางครอบครัวก็คาดว่าจะรับศพได้วันพรุ่งนี้นะครับ

ทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายอะไร
ส่วนน้องก็คือ
ยังไงถ้าดูข่าวนี้เห็นข่าวนี้ก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์นะ

สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องอ้วนด้วยค่ะ